คุณผู้ชมคะอันนี้ก็วินาทีชีวิตเหมือนกันที่ขอนแก่นนะคะ
ที่มีรถกระบะพาคนงานกลับจากทำงานรับเหมาที่โรงพยาบาลอุบลรัฐ
แล้วจังหวะนั้นมีพลทหารนายหนึ่ง
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขากระโดดลงไปช่วย
แล้วช่วยมาได้สามคนแต่มีเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
พลทหารอนุวัฒน์พิมพ์คำ
สังกัดกองพันธหารราบที่สามกรมทหารที่สอง
รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีพลทหารนายนี้ค่ะ

เพราะลงไปช่วยแบบไม่ได้กังวลเป็นห่วงชีวิตตัวเองเลยนะคะ

เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายเกชาประทุมโคตรคนขับรถ
นายสำรวยอายุหกสิบเก้านางเตือนใจอายุหกสิบ
สองสามีภรรยาและหลานชายวัยแปดขวบ
สามคนนี้คือคนที่รอดนี่ค่ะ รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะที่น้ำพองขอนแก่น
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้หลานชายวัยแปดขวบ
มีแผลที่แก้มแล้วก็บอบช้ำตามร่างกาย
นายสำรวยก็ช้ำในปวดตามตัวนางเตือนใจก็บาดเจ็บ

ต้องใช้เครื่องพยุงเวลาเดินแล้วก็รอยช้ำเต็มตัวเลย
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุทุกคนไปทำงานเกาะสร้าง

มีรถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิงสองคนขี่ซ้อนท้ายกันมาครับ
ตัวคนขับรถกระบะค่ะเขาหักหลบไปทางด้านซ้าย
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทาง
นี่นะคะแล้วรถก็ตกลงไปในน้ำ
สักพักพลทหารนายนี้ค่ะพลทหารอนุวัฒน์
รีบมาช่วยแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทั้งสามท่านแบบนี้ค่ะ
ดึงว่าสิซอยมันก็ซอยว่าได้แบบว่าแห้งไม่ยิ่งกับว่ามันไปเครื่องโตแล้วนะ
ทั้งตกใจนำนะจ้ะก็เลยซอยกันบ่ได้แต่ ว่าสลบหรือว่าตายคาที่แทบ
ตอนที่มีผู้ชายสองคนไปดึงออกมาดึงออกมาเขาเลยมาหงายไว้
เทิงอันเก๋งรถแบบว่ารถอันเขามันมีคอก
จังกะวันมาเหลือแล้วเขาเลยว่าสองคนนั้นก็เลยว่า เขาก็มองไหลแล้วบ่เหลือแล้วล่ะ แต่ก็มีผู้เคราะห์ร้ายก็คือคนขับรถอะนะคะที่ช่วยมาได้ไม่ทันแล้วก็เสียชีวิต
นางสาวสุพัตราอายุสี่สิบสามภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
ญาติพี่น้องก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีชาปนกิจศพบรรยากาศเศร้ามาก
ผู้เสียชีวิตเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะก่อนที่จะออกไปทำงาน
ภรรยาบอกว่า มีลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์หลายอย่างเหมือนกันปกติสามีไม่เคยมาหอมหน้าผาก
อยู่ดีก็มาหอมแล้วก็พูดแปลกเหมือนกับว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เธอก็แปลกใจนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนพลเมืองดีค่ะพลทหารอนุวัฒน์ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบสี่กรกฎาคม
เขาก็กลับจากทำงานรับเหมาแถวนั้นได้ยินเสียงเบรกดังมากเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ด้วยสัญชาติยานรีบวิ่งไปดูพอไปถึงเห็นกระบะอยู่ในคลองแล้วนะคะรีบลงไปช่วยทันทีเลยค่ะ
นี้ก็มาฝึกทหารด้วยครับ ก็กลับไปก็กำลังห้าวเลยครับ กำลังฟิตเลยครับ อ๋อกำลังฟิตมา
คุณแม่ของพลทหารอนุวัฒน์คือปลื้มใจเลยนะคะ คุณแม่นางสาวนัทนิชา บอกว่าสอนลูกเสมอจริงๆนะว่าทำความดีไปเถอะครับ
ไม่มีใครเห็นมันคือความภูมิใจของเรา
ก่อนหน้านี้เคยช่วยมาสองครั้งแล้วนะคะ
คุณแม่คือเล่าให้ฟังน้ำตาคลอเลยนะพี่อุ๋ย
แม่บอกภูมิใจกับลูกชายมากค่ะ
ทางกองทัพบกก็ชื่นชมการทำความ ดีของ พลทหารอนุ วัฒน์นะคะ คือแม่ดีใจจน พูดอะไรไม่ได้
ที่เสียสละช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ซึ่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งมอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือนะคะ
ให้กำลังใจไปแสนนึง ผู้บังคับบัญชาอะไร ครับ
เขาก็ช่วยสมทบกันแบบให้กำลังใจอะค่ะ

เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านให้กับคุณแม่ก็ถือเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำความดี
โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะคนก็ ชื่นชมเยอะมาก เลย จะเป็นคนดี ต่อไปนะ